การละเล่นสะบ้าของคนไทยเชื้อสายมอญที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีจะเล่นเพื่อความบันเทิงสนุกสนานร่วมกันในชุมชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์มักเล่นกันในช่วงเย็น
พื้นที่ที่ใช้เล่นกันนั้นก็จะเล่นบริเวณลานวัดเป็นพื้นที่ลานดินใต้ร่มเงาไม้เพื่อไม่ให้ร้อนเกินไปขณะที่กำลังเล่น
พื้นที่ที่เป็นลานดินนี้ทำให้มีความยากในการเล่นสะบ้าเพราะเป็นการเล่นที่ใช้วิธีการล้อสะบ้า ไม่ใช่การทอยทำให้บางครั้งลูกสะบ้าก็ไม่ล้อไปกับพื้นตามที่ใจผู้เล่นต้องการ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน